ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อย
กู้ภัยเนี่ยไปช่วยเหลือเคสนะครับแถวปฐุมธานี
อยู่ดีนี่ถึงกับงงกันเหมือนกันเพราะว่าผู้ชายคนหนึ่งขับรถบรรทุกพ่วงมา
จอดแล้วลงมามาหาเรื่องกู้ภัยที่กำลังช่วยคนเจ็บ
บอกว่าไซเรนของเขาเนี่ยมันแยงตาฮะ
คือว่ามันดีได้ไหม ไม่ต้องไม่ต้องพี่ไปพี่ไปพี่ พี่ไปไหนก็ไป พี่ไปพี่ไปไหนพี่ก็ไปไป อะไรนะอะไรนะอะไร อย่าไปนั่นไงใช่ไหม ที่ไหน เราไม่จะไหวเย็นแต่
นี่แหละฮะต้องมาช่วยกันกันกันนะครับทุกผู้ชมครับ
ทางกู้ภัยถ่ายคลิปเอาไว้นะครับตอนที่ไปช่วยเหลือคนเจ็บสองคน
ขี่จักรยานยนต์แล้วไปถูกกระบะเนี่ยชนนะฮะ
เจ็บอยู่ที่ถนนฝั่งตรงข้ามวัดกลางตะมนต์บางกระบืออำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานี
กำลังช่วยเหลือเหตุกันอยู่นี่อยู่ดีผู้ชายคนนี้ฮะอ่านี่คนนี้ครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับเป็นคนขับรถบรรทุกพ่วงนะฮะ
ขับรถมาจอดข้างทางนะครับแล้วก็ลงมามาต่อว่ากู้ภัย
บอกว่าเนี่ยไอ้ไฟไซเรนของกู้ภัยที่เปิดเป็นสัญญาณอยู่เนี่ย
มันแยงตาเขาถึงขั้นจอดรถลงมาหาเรื่องกู้ภัยเลยนะครับ
ก็ต้องช่วยกันพยายามกันตัวให้ออกจากจุดเกิดเหตุไปนะครับ
แต่ผู้ชายคนนี้ก็ต่อว่าด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายนะ
จนกระทั่งสุดท้ายเขาก็เดินกลับไปขึ้นรถของเขา
แล้วก็ขับออกไป ทำให้ทางกู้ภัยเองก็งงกันไปหมดนะครับ
เอ๊ะอะไรคือเขาเวลาไปช่วยเหลือเหตุเนี่ย
ทางกู้ภัยก็ต้องเปิดไซเรนเอาไว้อยู่แล้ว
เพื่อเป็นสัญญาณว่ามีเหตุอยู่ที่ข้างทาง

นี่พอมาต่อว่ากู้ภัยอะไรเสร็จ
นี่ให้เห็นไซเลนบนหลังคารถเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ
นั่นแหละรถบรรทุกพ่วงจอดเลยแล้วมาเอาเรื่องกู้ภัยเลยบอกมันแยงตา
แต่เขากำลังช่วยเหตุตรงนี้อยู่ นี่แบบนี้นะฮะ
คือกู้ภัยบอกถ้าไม่เปิดไซเลนเอาไว้เนี่ยเดี๋ยวมันก็มีอุบัติเหตุซ้ำซ้อน ค่ะ
เราได้คุยกับทางกู้ภัยนะฮะของทางป่อเต็กตึงนะครับจุดอำเภอสามโคก
คุณประวัตินะฮะคุณประวัตินี่เป็น เจ้าของคลิปด้วยนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
กู้ภัยกำลังช่วยเหลือคนเจ็บอยู่อยู่ผู้ชายคนนี้ก็ลงมาหาเรื่อง
พยายามเดินชนกู้ภัยทุกคนบอกไซเรนมันแยงตาใช้คำหยาบคายใส่ด้วย
ก็เลยเอามือถือมาถ่ายคลิปเป็นหลักฐานเอาไว้ก่อนพร้อมกับแจ้งไปยังตำรวจด้วยนะครับ
ให้มาระงับเหตุผู้ชายคนนี้พอเห็นว่าตำรวจมานี่ก็พูดจาดีขึ้น
สงบลงแล้วอยู่ดีก็ถอยฉากตีเนียนทำไปขึ้นรถ
แล้วก็ขับออกไปเลยนะครับซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย
ยังไงนะ ซึ่งทางกู้ภัยบอกก็อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วย
เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นซ้ำซ้อนนะฮะ
ช่วงที่เกิดเหตุตรงนั้นนะครับ คือเราช่วยคนเจ็บอยู่ครับแล้วเขา ครับ
มามาโวยวายมาตะโกนด่า เพราะว่าไฟไปแยงตา
เขาบอกว่ามองไม่เห็นครับผม อืม อาการตอนนั้นของเขาอะมีมีอาการมึนเมา
หรือว่ามีอาการอะไรที่ผิดผิดปกติไหมครับ อาการเมา
คิดว่าไม่น่าจะมีนะครับแต่ว่าเหมือนว่าเขาเดินไม่หยุดครับ
เขาเขาจะเดินซ้ายทีขวาทีเดินเอาตัวชนกู้ภัยหมดเลยครับ
ขอให้เข้าใจนิดนึงนะครับบางบางทีที่ผมเปิดไฟกลางถนนที่มันสว่างนะครับ
บางทีให้ท่านชะลอนิดนึงครับแล้วค่อยๆผ่านไป
ไม่น่าจะเกินถึงสิบนาทีครับ คุณแค่ประมาณแยงตาประมาณสิบนาทีครับ
เพื่อให้ทางบุคลากรทางการแพทย์เขาปลอดภัยและคนเจ็บได้ปลอดภัยให้ได้กลับไปหาครอบครัวครับผม
แต่ผู้ชายคนนี้พอเห็นตำรวจมาก็เลยขึ้นรถแล้วขับออกไปเลย
คือความจริงถ้าขับผ่านไปค่อยก็ไม่มีเรื่องมีราวแล้วใช่ไหม

นี่ฮะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะฮะเลยไม่ได้ตรวจกันเลยว่าเออตกลงแล้วเนี่ยไปโดนตัวไหนมาหรือเปล่า